สรุปภารกิจของหมอปลาท้าผีบ้านร้างร้อยปี
ที่นี่เขาเฮียนจริงฮะเฮียนจริงแปลง่ายคือหมอปลาเจอจริงๆครับ

เมื่อสักครู่นี้นี่คือบรรยากาศช่วงที่คนหลับกันหมดแล้ว

คนกรนนะไม่ใช่ผีกรนทีมงานหมอปลากรนเอง
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่หน้าต่างไม่ว่าจะเป็นที่บนบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านมีความผิดปกติเกิดขึ้นจริง

เมื่อคืนนี้ก็นอนสักคืนหนึ่งสรุปผลอย่างนี้
นี่คือบ้านโบราณอายุร้อยปี
อยู่ที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
นอนพิสูจน์เรียบร้อยแล้วหมอปลาเจอ
แต่ไม่เห็นนะไม่เห็นเป็นตัววิญญาณ
ได้ยินเสียงคล้ายกับผู้หญิง
ผู้หญิงคุยกันภาษาอะไรคุยไม่รู้เรื่องฮะ
ได้ยินเสียงคนเดินแต่ทีมงานยืนยันทุกคน
ยืนยันว่าไม่มีใครลุกไปตอนที่หมอปลาได้ยินเสียง
ทำให้รู้ว่าเนี่ยไม่ใช่เสียงคน
ไม่ใช่เสียงทีมงานแต่เป็นเสียงของวิญญาณแน่
แต่ไม่รู้หมอปลาก็ยังบอกว่าไม่รู้นะ
ว่าวิญญาณที่มากุกกักกักตุกตักตุกตักมาทำไม
ต้องการสื่อสารอะไรกันแน่ฟังหมอปลามือปราบสัมภเวสี
แต่ถามว่าวิญญาณสัมผัสได้ไหมมีจริงฮะ
แต่ถามว่าเราต้องแก้ไขไหมเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะวันนี้
เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าที่ตรงนี้แท้ที่จริงเนี่ยมันเป็นของใคร
เพราะถ้าไม่มีการใช้ทำพิธีอะไร
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหน่วยงานหรือเจ้าของเขาต้องการเปิดเป็นพิธภัณฑ์
หรือศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเราก็ยินดีที่จะลงมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ให้
หมอปลาไม่เจอแต่ทีมงานเจอฮะ
ใครคือทีมงานคือคุณจิตติพันธ์จิตเที่ยงอายุสี่สิบแปดปีบอกนอนเต็นท์
นอนเต็นท์กลางบ้านเลยตรงพิกัดเดียวกันเนี่ยนอนเต็นท์กลางบ้านประมาณตีสาม
กึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็ตื่นเอาตกลงตื่นหรือหลับตื่นฮะ
กึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ตื่นขึ้นมามีสติและตอนนั้นเห็นเงาเดินผ่านเต็นท์
อยู่ในเต็นต์นะฮะเห็นเงาเดินผ่านเต็นต์เป็นเงาผู้ชาย
เอารู้ได้ไงไอ้เต็นท์ที่มันคล้ายๆตะข่ายอะเพราะฉะนั้นข้างนอกมีอะไรข้างในจะเห็นนะ
มีผู้ชายถอดเสื้อใส่กางเกงเลกางเกงเลเดินผ่านขยี้ตาห้าที
ไปอีกทีเฮ้ยเพื่อนเราทีมงานเรากางเกงยีนกางเกงธรรมดา
ไม่มีใครใส่กางเกงเลและห่างกันแค่ไม่ถึงสี่เมตร ไม่ถึงห้าเมตร อ่า
ดังนั้นยืนยันได้ว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่คนไม่ใช่ทีมงานอย่างแน่นอน
เพราะทีมงานไม่มีใครใส่กางเกงเลฟังจากพี่จิตติพันธ์ สีระบุไม่ได้เพราะว่าเห็นแค่ใช่แต่เห็นเดินไปแต่ที่สำคัญคือผมเห็นตั้งแต่ราวนม ตั้งแต่ราวนมลงไปแต่ช่วงบน
ไม้อยู่แล้ว น้องในทีมงานที่มาเดินด้วยก็เออที่มาพักอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเดินเนี่ย จะได้ยินเสียงไม้ลั่นแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะซึ่งบางทีเนี่ยใครลุกใครอะไรไงเงี้ย ใช่เวลาเดินสำรวจอะไรเงี้ย เราก็จะได้ยิน มันก็ได้ยินแล้ว หมอปลาไม่ได้สัมผัสอะไรเลยตั้งแต่วันที่เจอต้นมะขามใหญ่
สัมผัสได้เล็กน้อยแต่วันที่นอนจริงเนี่ย

ไม่เจอตัวไม่เจอความรู้สึกเจอแต่เสียงเท่านั้น
ส่วนพี่กิติพันธ์พี่จิติพันธ์เนี่ย
ก็เจอเจอแบบครึ่งเนื้อครึ่งตัวนะฮะ
เพื่อนบ้านชาวบ้านย่านนี้เนี่ยสันนิษฐานสองส่วน
ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นผีที่เป็นสัมภเวษี
ในส่วนหนึ่งเจ้าของตัวจริงคนแรกเลย
ที่เขาตายเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
เพราะมีความเป็นคล้ายกับชาวจีนโบราณโบราณหน่อย
ใส่กางเกงเลแบบนั้นนะครับแต่สถานที่แห่งนี้
มีรายงานเพิ่มเติมว่าอาจจะทำ
เปลี่ยนจากบ้านร้างเป็นพิพิธภัณฑ์
โอ้จะบ้าเหรอจะเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ไงใครจะมา

พอจุดขายด้วยความหลอน เราไม่ไปอย่าชวนไป พี่ไปไหม
ก็จะมีคนโซนแบบบางคนเนี่ยก็อยากไปเจอแบบนี้เนี่ย
บ้านผีสิงปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นจุดขายในอนาคต
ก็มีความพัฒนาจะเป็นพิพิธภัณฑ์ในอนาคต
แล้วหมอปลาบอกแล้วหากจะสร้างพิพิธภัณฑ์เมื่อไหร่
เชิญหมอปลาเดี๋ยวมาเยี่ยมกันอีกทีหนึ่ง
จะเป็นซิกเนเจอร์แห่งใหม่ของชาวระยองฮิ
เท่ากับว่าเป็นการยืนยัน ว่าบ้านล้างร้อยปีระยองฮิ ค่ะ
ที่ว่านี้มีมีอยู่จริง